เกมรับจำนำ เกมรับจำนำ เกมรับจำนำ

หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้
ราคาดีๆ ไม่มีดอกเบี้ย
ในเกมรับจำนำ
เบนค่ะ ทำไม? มีเรื่องสงสัยอีกแล้ว
เคยโดนหลอกไหม ถามจริง ไม่เคย

วันนั้นน่ะพี่ไปร้านค้าแล้วบอกแม่ค้าแม่ค้า
ผมจะปลูกถั่วงอกขอซื้อเมล็ดหน่อย

แล้วก็มาใส่มือเราเราก็มองหน้า

ผู้จำนำของเราวันนี้นะพี่
เขาโดนหลอกโดนหลอกเป็นเมียน้อยมาสิบ

ปี มันเจ็บช้ำมาก

เจ็บปวดเกินร้อยเพราะตกเป็นเมียน้อยโดยไม่ได้ตั้งใจ
เจ็บปวดเกินร้อยเพราะตกเป็นเมียน้อยโดยไม่ตั้งใจ

พี่จอมไปทำงานต่างจังหวัดสามวันอะดูแลตัวเองดีนะพี่
จ้าเดี๋ยวพี่รีบไปรีบกลับเลยจ้า

แม่ฉันไปก่อนนะ ไปลูก จ้ารีบไป

แกเป็นอะไรกับจอมเหรอ

ปล่อยนะ อะไรปล่อยนะ หลักฉันไม่

ฉันคือเมียหลวงของจอม

ถ้าแกยังจะมาแย่งผัวฉันอีกนะ

ฉันแต่งงานกับพี่โจมาสิบเอ็ดปี

แกก็ลองหันไปถามแม่ผัวแกดูสิ

แกรีบมาบ้านเมียน้อยแกเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฉันรู้เรื่องแล้วก็จัดการทุกอย่างไว้แล้ว

ไม่จริงฉันไม่ใช่เมียน้อย

ออนจ๋าพี่ขอโทษนะออน
เลือกมา ว่าฉันหรือมัน
ต้องเดินออกไป จ้ะ พี่เลือกออนจ้ะ
จอม ตลอด สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา พี่โก
ฉันมาตลอดเลยเหรอ พี่ดอก
ไปไปไปไปไปพี่เลือกออนนะออนจ๋าออนของพี่
ไอ้คนเห็นแก่ตัวแกมีเมียแล้วมาหลอกฉันทำไม ไอ้เลว
ไปไปไป ไอ้เลวไอ้เลวไอ้เลวนี่
อย่ามาด่าลูกฉันนะลูกฉันเป็นคนดี

ตลอดสิบเอ็ดปีอะลูกฉันดักดานเกินพอแล้วที่จะอยู่กับคนที่ไม่มีจะกินอย่างแก

แม่ไม่น่าทำกับฉันแบบนี้
ฉันทั้งรักทั้งดูแลแม่
ไป จอมดูสิมันทวงบุญคุณแม่ เงินก็ไม่มียังจะปากดีอีก

รีบเก็บเสื้อผ้าแล้วไสหัวออกไปจากบ้านฉันเลยนะ ส่วนหลานอะฉันจะดูแลเอง ไป

พี่ พี่พี่จอมพี่อย่าไล่ฉันไปเลยนะพี่ โอ้ยไป

ไป พี่จอน พี่

แล้วจำไว้ด้วยนะ ฉันเลือก
ออน เป็นเด็กดีนะลูก
เด็กดีนะคะ

คะ แม่จะไปไหน
แม่อย่าไปเลย
ลูกสองคนอยู่กับพ่อต้องเป็นเด็กดีนะลูกนะ
ไม่เอาหนูจะอยู่กับแม่
แล้วแม่จะไปอยู่ที่ไหนอะคะ
แม่จะไปอยู่ที่อำเภอปรานบุรี
ไปสมัครงานเป็นคนล้างจานที่ร้านอาหารแถวนั้น
ถ้าลูกทั้งสองคนโตขึ้นแล้วคิดถึงแม่

แม่จ๋า

เรียกว่าทำลายความรู้สึกของคนคนหนึ่งแบบ
มันเหมือนโลกถล่มฟ้าทลายลงมาเลยนะ

ปีแล้วแบบว่าเนียนกริบอะไรอย่างนี้
ยิ่งกว่าละครอีกนะเนี่ยชีวิตนะ
จริงมันมีด้วยนะในมุมโลกแบบนี้ครับเบ้นเราจะทำยังไงกันดีอะ

ป้าพลอยจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ

เรื่องพอเป็นอดีตแล้วเนี่ยเราอยากให้ทิ้งทุกข์ไว้ตรงนั้น นะคะ ใช่
วันนี้เป็นป้าพลอยคนใหม่แล้วเพราะฉะนั้นเขามีรอยยิ้มออกมาแล้ว
แต่ขออนุญาตนะย้อนไปหน่อย
ก็จะกลับมาพอห้าครบห้าวันเขาก็กลับมาหาป้า ค่ะ คือไปทางนู้นห้า

ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นผู้รับเหมาแต่ส่วนป้าพลอยเนี่ยก็เป็นก่อสร้าง

นี่ก็ทำงานไปไม่เป็นไรเธอก็ไปรับเหมาของเธอ
เพราะว่ามันก็จะมีจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ไม่ว่ากัน

อยู่ๆก็มีผู้หญิงสามคนมาที่บ้าน

แล้วก็ถามป้าว่า ป้าเป็นใคร

ไม่แล้วที่เห็นในนั้นน่ะคือ มาสาม คนเขา เขาตบมันถึงกับลงไม้ลงมือ
สามคน แล้วก็ เขาก็ตบสามที แล้ว ก็

เขาก็โทรหา ใช่ค่ะ โทรหาสามีเรา
พี่พี่กลับมาเลยนะพี่มาเคลียร์
พอกลับมาเมียเขาก็ถามว่า
เลือกใครระหว่างฉันกับเมียน้อย

แล้วผัวตอบไปว่าบอกว่าเขาขอเลือกเมียใหญ่
จุกในอก พูดไม่ออกเลยอะ อืม

ร้องจนที่ว่า ไม่มีน้ำตาที่จะไหล

เข้ามาก่อนถามแม่แม่ เขาเป็นใคร

คุณแม่ ของสามีอยู่ในบ้านกับเราตลอดใช่ค่ะอยู่ ด้วยค่ะ

มึงอะไม่มีสมบัติอะไรมึงออกจากบ้านกูไปเลย
ไล่คำนี้เลยจริงๆอย่างในละครเลย
ก็บอกทำไมแม่ทำกับพลอยอย่างนี้
แสดงว่าแม่รู้เรื่องมาตลอดใช่ไหม

คือมันยิ่งกว่าละครจริง ยิ่งกว่าละคร

ว่าทำไมถึงหลอกมาได้สิบเอ็ดปีเต็มๆ

อย่างในละครที่เราเห็นเนี่ยก็คือก่อนจะไปก็พูดกับลูกว่า
น้องอยู่กับย่านะอยู่กับพ่อนะ แม่ขอไป

เขาบอกว่าไม่ให้เขาขอเลี้ยงเอง
แม่ไปก่อนนะแม่จะไปหางานทำที่ปานบุรี
ถ้าหากน้องโต พาน้องไปหาแม่ได้ ค่ะ
ตอนที่ป้าพลอยออกมานี่คือลูกอายุเท่าไหร่คนโต?

อยู่อนุบาลหนึ่งพอช่วงอายุสิบเจ็ดปีลูกก็หนี
พ่อกับย่าพาน้องไปหา มีพนักงานเขามาบอกว่า
มีเด็กมาถามหาว่าอ้างว่าเป็นลูกพี่
พี่ก็วิ่งออกมาพอเห็นหน้าลูกพี่โผล่เข้ากอด

แม่เดี๋ยวน้องจะทำงานนะ

ใช่ค่ะที่แรกเขาจะกลับบอกน้อง

แล้วก็เจ้าของร้านเลยเขาบอกว่า
อยู่กับยายเนี่ยลูกเดี๋ยวยายกับ แม่จะเลี้ยง เลี้ยงเอง

ขอบคุณคุณยายบุญส่งด้วยนะปรบ

เรื่องแบบนี้นะ พอมันผ่านความทุกข์ไป
บางครั้งมันก็มีฟ้าหลังฝนนะพี่

มันมีเรื่องอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรายิ้มได้

ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเขาเกิดปิ๊งป้า
อันน่า

จ้า เด็กรุ่นลูกมาจีบเลยเหรอ?
ป้าพลอยอายุเท่าไหร่ตอนที่เขามาจีบ
หนุ่มน้อยคนนั้นมาจีบเราหนุ่มคนนั้นอายุเท่าไหร่?

เรียกสิ ผัวจ๋า ตรงนี้เลยครับ

น้องโก น้องโกอะชอบพี่พลอย

เป็นคนดี เอาใจใส่ดูแล

หาน้ำหายาให้กิน

พูดนะตรงๆเลยบาง ครั้งเขาจะหยอกเนี่ยมีคำพูดหยอกขึ้นมา ค่ะ

ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแบบนี้แบบนี้นะ
แบบนี้ แบบนี้ แปลว่าอะไรคะพี่ พลอยแบบนี้คือ อะไรแปลว่า

ต้องเรียกว่าเป็นแบบเป็นออน้อยมากๆนะ
เพราะว่าเขายังมีความห่วงใยมีความผูกพันกับ เราถูกไหม คะ ใช่ค่ะใช่ ใช่
แล้วเขาก็อยู่กับนี่กี่ปีแล้วเป็นแฟนกี่ปีแล้วคะ สิบปีดูสิ สิบปีค่ะ โก รักผู้หญิงคนนี้มากไหม มากครับ
รักมาก มากแค่ไหน เอ้ย ทำไมถึงรักเขามากอะเขาดียังไงอะ ได้ปลาครับ น่ารัก
เขาทำกับข้าวผมกินเขา ซักผ้าให้ ทำ กับข้าว

เราอยากเห็นความรักจังเลยอะเวลาอยู่บ้าน
น่ะหอมไหมหอมไหมหอมแก้มไหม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

แล้ววันนี้มารายการของเราเนี่ยอยากได้เงินไปทำอะไร
ไปทำห้องใหม่ค่ะ ไปต่อเพลิงไว้ที่ว่าห้องมันพังหมดแล้ว
ฝนมันตกคือใช้ไอ้กระดานอัดปิดฝาห้องไว้
คือไม้อัดยิ่งโดนน้ำฝนก็พอง

แล้วมันก็ไม่ไม่อยู่ตัวเพราะฉะนั้นก็เลยไม่อยู่แล้ว
ก็ต้องเอาไปซ่อมแซมบ้านนั่นแหละนะ ใช่ค่ะ ซ่อมแซมบ้าน
ทำพื้นแล้วก็ทำฝา บ้านให้มัน เรียบร้อย ใช่ ใช่
เพราะว่าช่วง นี้ก็ฝนตกหนักนะพี่ เอ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นมารายการของเราก็ต้องมีของมาจำนำนะครับ
และของที่ป้าพลอยนะครับเอามาจำนำกับทางรายการในวันนี้คือ
เสื้อที่สามีซื้อให้ในวันเกิดค่ะ
และเสื้อผ้าชีฟองสีขาวลายดอกสีชมพู
ที่เป็นสีโปรดของป้าพลอยตัวนี้
โอ้เขาซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดนะครับ
โดยซื้อมาในราคา สามร้อย บาท
กว่าจะเก็บเงินซื้อได้เนี่ยก็ต้องใช้เวลาเป็นอาทิตย์อาทิตย์กันเลยแหละ
ถือได้ว่าเป็นของขวัญชิ้นพิเศษสุดๆเลยนะครับเนี่ย

ยิ้มกระมิดกระเมียนดูสิแม่คุณ
อันนี้เป็นเสื้อของขวัญตัวแรก

มีความหมายกับเราขนาดไหน
ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาสิบปี อืม

คือว่าเขาทำงานล้างจานได้วันละ ร้อยสี่สิบ บาท อ๋อ
แล้ว เก็บตังค์ ที่เหลื เก็บตังค์ที่เหลือไว้
เป็นเวลาเจ็ดวัน
แล้วไปเซอร์ไพรส์ด้วยนะ ไม่บอกด้วยใช่ป่ะ

นี่ผ้าเป็นผ้าชีฟองอย่างดีเลยนะคุณคะ

คือเห็นอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้มีราคาอะไรมากมายอะแต่ว่ามันเป็นของขวัญ

ค่าไม่ได้พี่เอ ใช่น้องเบนตั้งใจไหมว่าแล้วเอามา
ดเลย แล้วแต่ทางรายการ อ้าวแต่ก่อนที่จะไปดูราคาของทางรายการ ไปดูราคามหา ค่ะ
ชนกันก่อนดีกว่า ดูซิว่าชาวบ้านเนี่ยเขาจะให้ราคา
เสื้อตัวนี้หนูให้ เจ็ดสิบ บาทค่ะ เสื้อตัวเมื่อกี้นะคะก็ให้ที่ราคา แปดสิบ
บาทค่ะ ให้ไปเลย หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ หนูเข้าใจราคาพี่เอ เพราะ ว่าถ้ามันเป็นเสื้อใหม่ อะสามร้อยบางตัวอาจจะร้อยเก้าเก้าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ค่ะ ครับ

แต่เสื้อตัวนี้นะของป้าพลอยนะ
มันเป็นเสื้อแล้วก็เป็นของขวัญครบรอบสิบปี

ไม่ได้เดี๋ยวไปดูราคาจำนำจากทางรายการดีกว่าเนอะ
มันเป็นเสื้อแล้วก็เป็นของขวัญอันล้ำค่าเลยนะ

เสื้อตัวนี้ร้อยสิบบาทไม่ได้หรอกนะ
จะต้องมารู้ราคาจำนำในวันนี้
ว่าราคาจำนำในวันนี้คือ
เท่าไหร่ กี่บาทกี่บาท

กี่บาท

พอใจมาก
กะว่าแค่ได้แค่ ไม่ถึงพัน
อันนี้สี่พัน ดีใจสุด

ถ้าป้าพลอยพอใจในราคานี้
ขอเชิญจำนำครับ
รับจำนำ
หัวใจจะ วาย ดู ดีใจสุดๆวัน นี้
ป้า รับเงินจากทางรายการไปก่อน จ๋า
สี่พัน บาท รายการใจดีเนาะ

ถ้าเกิดว่าเขาก็ต้องมีการไถ่ของเขาคืนนะ
ใช่ ช่วงหน้า เขาจำนำแล้วนะแก

เดี๋ยวกลับมากับเกมรับจำนำค่ะ

ชอบกินไก่มาก ของชอบพี่ก็คือไก่ดิบ ไก่

กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเกมรับจำนำนะครับ
กับช่วงไทยของ

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนแม้แต่บาทเดียว
โดยเราจะมีคำถามไถ่ของทั้งหมด สี่ ข้อ

ถือว่าไถ่ของสำเร็จ
รับของรางวัลกลับบ้านไปเลย
และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน บาท
รวมเงินรางวัลสูงสุดในรอบนี้ถึง สองหมื่น บาทครับ
ตอนนี้นะคะผู้รับจำนำของเราก็คือป้าพลอยเนี่ย

ดีใจสุดๆพี่ไม่คิดว่า
ไม่เคยคิดว่าจะได้ราคานี้อะ

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่

ไปทำงานรับจ้างล้างจานอยู่กี่ปี

ร้านอาหารที่ทำอยู่เป็นประเภทไหนคะ?

ร้านคาราโอเกะ อ่า

ร้านเจ๊แขกค่ะร้านโอเคค่ะ

ของที่โปรดมากที่สุดของชอบพี่ก็คือไก่ดิบ
เฮ้ย มา แต่

พร้อมด้วยผัดกะเพราไก่
แต่เมนูไก่เนี่ยมีมากมายเลยแต่ทราบไหมฮะ
ว่ามันมีชื่อเมนูนะที่ขึ้นชื่อว่าไก่อยู่อย่างหนึ่งที่ไม่ได้ใช้ไก่เป็นวัตถุดิบในการปรุงอาหาร และมัน
ก็คือคำถามสำหรับข้อนี้ครับ คำถามไถ่ของข้อที่หนึ่งถามว่า

ข้อที่หนึ่งไก่ขอทาน
ข้อที่สองไก่สามอย่าง

ไม่เคยเลย อุ้ย ไม่เคยเลยค่ะ

หรือว่ามันจะถูกเอาไปสับแล้ว

หรือไก่สามอย่างเอาหงอนมันมา อย่าง หนึ่ง ไก่ สามพัน

อยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ข้อศอกไก่เนี่ย

ขอตอบข้อสองไก่สามอย่างค่ะ
ตอบมาแล้วนะคะแบบเดาๆนะคะว่า
ข้อสองไก่สามอย่างค่ะ

ถูกไหม ถ้าถูกแล้ว

ถูกไหม

ถูก

ไม่มีไก่เป็นส่วนผสมเลย
เคยทำด้วย โอ้โห นะ

เรียกน้ำย่อยที่ประกอบไปด้วยถั่วลิสงคั่ว
หอมแดงกุ้งแห้งตะไคร้ซอยพริกขี้หนู

แต่ต้องบอกว่าไก่ขอทานนี่มีนะคะ

ที่ถูกห่อหุ้มด้วยดินเหนียวและใบบัวนะคะ

หอมฉุยหน้าตาแบบนี้เลย

ถูกหนึ่งข้อรับไปก่อน ห้าพัน บาท
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับคุณพ่อคุณแม่ครับ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองครับ

จริงหรือเปล่า จริงค่ะ
โอ๊ย ตายแล้ว
ชอบมาตั้งแต่เด็กแล้ว อะ อ๋อ ชอบมาตั้งแต่เด็ก

แล้วพอรู้ประวัติของคิตตี้บ้างไหมล่ะจ๊ะ?
ว่าคิตตี้เนี่ยเป็นตัวอะไร

ลักษณะเขาเนี่ยคล้ายกับแมวสีขาว ใช่
แต่ทราบไหมจริงแล้วเนี่ย
คิตตี้ไม่ใช่แมวนะจ๊ะ

ทางบริษัท Sanrio นะคะ คนออกแบบเนี่ย

เธอเป็นเด็กผู้หญิงนะ
หลักฐานคือ คิตตี้ไม่เคยเดินสี่ขา
คิตตี้ยืนแล้วก็นั่งเหมือนคนค่ะ
แล้วที่สำคัญคิตตี้เลี้ยงแมวด้วย

เขาบอกด้วยนะว่าคิตตี้เนี่ย
เป็นคนต่างชาติแต่ว่าไม่ใช่คนไทย

คำถามไถ่ของข้อที่สองถามว่า
ข้อที่หนึ่งอังกฤษ
ข้อที่สองจีน

ผมรู้เลยว่าหลายๆคนก็ร้องอ้าวเอ๊ะโอ๊ะเหมือนกัน
นี่นะ อ่า อะตอนนี้อ้าละอ้าละอะพี่พลอยอ้าอะไรพี่พลอย เพราะว่าอะไรคะ จีนไม่น่าจะใช่ ตาเขาไม่ใช่ชั้นเดียวเขาเป็นคนตา
สองชั้น อ่า ตาโต ใช่ค่ะไม่ใช่จีนแน่นอน ถ้าตอบถูก เสื้อตัวนี้
มาแล้วนะพี่พลอยข้อหนึ่งอังกฤษค่ะ เป็นคำตอบที่
แนวทางการวิเคราะห์ของป้าพลอยนี่เฉียบซะจริงๆ
คิตตี้มีตาสองชั้น ไม่รู้ว่าแกไปดูมาอีท่าไหนครับ
เอ้า ตกลงคิตตี้จะเป็นอาหมวย หรือว่าเป็นฝรั่ง
แล้วจะไถ่ของได้เลยหรือไม่ มาลุ้นกันดีกว่าครับ
ถูกครับ

ทางผู้ผลิตก็คือบริษัทซาริโอบอกว่าคริสตี้เนี่ยมีชื่อจริงด้วยนะคุณ
ชื่อเต็มของเขาก็คือคิตตี้ไว้นะครับ
เป็นเพศหญิงเกิดเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสอง

กรุงลอนดอนนะครับประเทศอังกฤษนั่นเอง
ตอบถูกไปแล้วสองข้อรับไปเลยหนึ่งหมื่นบาท
และที่สำคัญไถ่เสื้อกลับไปสำเร็จค่ะ
ถ่ายของสำเร็จแล วนะโอ้ โห อื้ ม
กอดีใจไม่ได้เสื้อคืนแล้ว
ครับ ของของฉัน

แกจะมาเอาของฉันไปได้ยังไงใช่ไหม
คำนี้เอาเงินเพิ่มไปอีกนะพี่พลอยนะ

ถ้าไม่พลาดเลยก็คือสองหมื่นเต็มได้กลับไปในวันนี้
คำถามไถ่ของข้อที่สามครับ
เห็นบอกว่ายิ้มหวานอย่างนี้นะเธอ
สายมูเตลูนะจ๊ะคุณแม่
เมื่อคืนระหว่างเดินทางมาที่นี่

ไปไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณค่ะ

วัดเถนพลายที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี

แต่ว่าท่านเนี่ยแตกต่างจากองค์อื่นๆค่ะ
ท้าวเวสสุวรรณปางปลดหนี้มีหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะคะ
ปกติท้าเวสสุวรรณท่านจะถือกระบองพิทักษ์รักษาอยู่
ใช่ นะแต่ท้าวเวสสุวรรณองค์นี้นะฮะที่วัดเถนพลายสุพรรณบุรี
ไม่ได้ถือกระบองนะจ๊ะ มันคือคำถามเข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สาม นาน
ถามว่า ท้าวเวสสุวรรณปางปลดหนี้ ถืออะไรในมือ
ข้อที่หนึ่ง ถุงใส่เงิน ข้อที่สองกระดานชนวน

ท่านคือเทพอสูรมาจากปรโลกเวลานั้นท่านจะลงบันทึก
จะเขียนลงบันทึกว่าบุคคลนั้นเมื่อสิ้นอายุขัยไปแล้ว
จะต้อง อะไรอะไรอะไรนะ เนี่ย เขาวิเคราะห์ดีนะ ที่มาวันนี้นะคะ ต้องบอกว่า จะต้อง ใช่ค่ะ ฮะ
จะเอาไปทำพื้นบ้างทำกำแพง ฝา บ้านบ้างเนาะ รู้ไหมว่างบประมาณประมาณเท่าไหร่คะที่จะทำใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ

เขาถึงเรียกว่าปางสางบัญชี

เชื่อว่าผู้ที่ได้มาบูชาหรือว่ากราบไหว้แล้วเนี่ยนะคะ ค่ะ
จะปลดเปลื้องภาระสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยให้หมดออกไป
รวมถึงหน้าที่การงานก็จะเจริญก้าวหน้าด้วย

ตอบคำถาม สาม ข้อถูก สาม ข้อนะคะ รับไปแล้ว

ไอ้ส่วนที่เหลือตอนนี้ก็คือกำไรอีกแล้วจากคุณพ่อคุณแม่

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่ครับ

ก็จะมีสัตว์ประเภทหนึ่งที่เจอกันประจำเลย

ซึ่งจะเป็นตัวอะไรไปไม่ได้เลย

สุนัขพันธ์ดาเมเชียนครับคุณ

คุณไปสวนสัตว์ที่ไหนมาไม่ทราบค่ะ

ฉันใฝ่ฝันมากว่าฉันอยากเห็นดัมเมเชียนเนี่ย

ขาวดำในสวนสัตว์ที่เราเห็นก็คือม้าลาย

กับม้าลาย จริงด้วย จริงจริงจริง
ก็จะมีม้าลายหมีแพนด้าก็ขาวดำมาแก
เพราะเอิญว่านะฮะม้าลายนะฮะมันคือคำถามของข้อนี้
คำถามไถ่ของข้อที่สี่ถามว่า
ม้าลายมีผิวสีอะไร

ข้อที่หนึ่งผิวสีดำลายสีขาว
ข้อที่สองผิวสีขาวลายสีดำ
ยตายแล้ว

ม้าลายจะเป็นผิวสีขาวลายสีดำ

ผิวขาวๆ มีกากดำๆอยู่ เออ

สองผิวสีขาวลายสีดำค่ะ

ผิวสีขาว ลายสีดำ

เชื่อว่าคุณผู้ชมคงสงสัยมานานเหมือนกันใช่ไหมครับ
ว่ามันลายสีอะไรกันแน่
แล้วป้าพลอยจะคว้าเงิน สองหมื่น บาทไปได้หรือไม่
ขึ้นอยู่กับสีผิวของม้าลายตัวนี้แล้วล่ะครับ
ก็ได้

ม้าลายเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีผิวสีดำลายสีขาว
จากการศึกษาพบว่ายีนตั้งต้นของม้าลายเนี่ยนะคะ
ตอนที่อยู่ในท้องตัวจะเป็นสีดำ
แล้วเซลล์เม็ดสีเนี่ยค่อยมาเปลี่ยนทีหลัง
ทำให้มีแถบขาวเกิดขึ้นมาครับคุณผู้ชมครับ
มันก็เลยกลายเป็นตัวผิวสีดำแล้วก็ลายสีขาว

ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเราตอบคำถามไปสี่ข้อเนาะ ค่ะไม่เป็นไร ค่ะ
ตอบถูก สาม ข้อ รับเงินรางวัลสะสมไป หมื่นห้าพัน

แต่ที่สำคัญเลยคือไถ่ของสำเร็จ

ช่วงหน้าถ้าป้าพลอยสามารถเล่นเกมได้สำเร็จนะ
ป้าพอจะได้เงินเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า
กับช่วงหน้าค่ะ ตัวจำนำโชคสักครู่เดียวค่ะ

สิบเจ็ดจ้ะ แต่เอวยังดีอยู่นะ

ก็บ่อยอยู่
เออเอาสินั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
กลับเข้าสู่ช่วงท้ายรายการเกมรับจำนำนะครับ
คุณผู้ชมครับยังมีรอยยิ้มอยู่เลย
ใช่ ต้องบอกว่าช่วงที่แล้วนะคะ
ป้าพลอยนะ สะสมเงินรางวัลไปได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ

แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้คือช่วงตั๋วจำนำโชค

ถ้าสามารถทำเกมนี้ได้สำเร็จนะคะ
ป้าพลอยนะจะได้เงินเพิ่มอีกเท่าตัว
จาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเป็น สามหมื่น บาทไปเลย
สู้ไหมล่ะวันนี้ เหรอ อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้ ห้า ห้าสิบ สู้ ยอมที่ไหนห้าสิบเจ็ดจ้ะ

คุยสรรพคุณข้างขวดไม่เบาเหมือนกันนะ

จะนำโชคด้วยเกม เอวหวานสะบัดแผ่น

ให้ไปถึงยังจุดหมายภายในเวลา หนึ่งร้อย วินาที
หากทำสำเร็จนะครับเงินรางวัลอีกหนึ่งเท่า
เบิ้ลให้ไปเลย
คือแบบพร้อมมากอะคุณผู้ชมครับ
ผมเห็นด้วยความกระตือล้นของเขาเลยนะ
พร้อมไหมจ๊ะ แต่มีเวลาให้นะ ร้อย พร้อมค่ะ ค่ะ
วินาทีมีคุณค่าและมีราคา

ร่วมกันเชียร์ไปส่งกำลังใจมาด้วยนะครับ

นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ
นั่นแหละนั่นแหละเออมาแล้วมาแล้ว
ว เอาโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว

วนมา วนมาวนมา
เออมาแล้วมาแล้วหมุนอีกหมุนอีกหมุนอีก
อ๊บอ๊บอ๊บใกล้แล้วใกล้แล้วป้าใกล้

ใกล้แล้วใกล้แล้วป้าใกล้แล้ว

หมุนมาอีกหมุนมาอีกนิดนึง

เคนะ สู้สุดตัวเลยจริง ๆ นะครับเนี่ย โอเค

ตอนนี้นะถึงเส้นชัยเรียบร้อยแล้วนะครับ

วินาทีนะครับกับภารกิจนี้
ถ้าไม่เกินนั่นหมายถึงป้าพลอยทำได้นะครับ
ลุ้นกันว่าป้าพลอยทำได้หรือไม่ได้ครับ

เรียกว่าเอวป้าพลอยนี่แทบหลุดกันเลยล่ะครับ
โยกกันซะจนลืมอายุกันไปเลย

จะช่วยให้แกเบิ้ลเงินรางวัลเป็น สามหมื่น บาทสำเร็จหรือไม่
มาเอาใจช่วยกันดีกว่าครับ

ได้ครับ

แล้วก็เวลาเฉียดฉิวสุดๆ เก้าสิบแปด วินาทีค่ะ

ต้องบอกว่าวันนี้นะคะทำสำเร็จนะคะ
ได้เงินรางวัลเพิ่มอีกเท่าตัวนะ

ห้าพัน บาทเป็น สามหมื่น บาท
รวมกับเงินจำนำตอนแรกอีก สี่พัน บาทเป็น สาม

ที่สำคัญคือไถ่ของสำเร็จ โอ้ย

บอกความรู้สึกเราหน่อยรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้

ลูกขอขอบพระคุณ คุณบิดรมารดา พร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณที่ดลจิตดลใจให้ลูกได้ทำสำเร็จ
ถ้าลูกได้เงินก้อนนี้ถึงมือลูกเมื่อไหร่ลูกจะนำดอกกุหลาบแดงไปถวายช่อใหญ่เลยค่ะ
ขอบคุณมาก

กันฟ้ากันฝนได้แล้วนะคุณผู้ชมนะ

วันนี้ต้องขอบคุณป้าพลอยแล้วก็คุณสามีด้วยนะครับคุณโก นะ

แล้วเชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมทางบ้านก็อยากมีความสุขเหมือนกัน

เราอยากจะช่วยไถ่ของให้กับคุณผู้ชมทางบ้านเนาะ
ดูซิว่าวันนี้จะเป็นใครค่ะ
และผู้ที่ได้รับการไถ่ของในวันนี้คือ
คุณสมศักดิ์จากจังหวัดอุบลราชธานีครับ
จากอดีตพนักงานขับรถส่งของ
เกิดวิกฤตป่วยเป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทขา
จึงไม่สามารถทำงานได้
เลยต้องนำแหวนทองที่ซื้อโดยน้ำพักน้ำแรงไปจำนำไว้
ในราคา สามพันหนึ่งร้อย บาท

ทางรายการจึงขอถ่ายของให้ครับ

ให้คุณสมศักดิ์สู้ต่อไปนะครับ
ขอให้แข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นครับ

หากอยากให้เราถ่ายของที่ติดจำนำให้ฟรีๆแบบนี้
หรือทางจดหมายตามกติกาที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ

ผมรู้เลยว่าคุณมีรอยยิ้มแน่แล้วก็มีความสุขแน่

คุณสามารถเอาของอะไรมาจำนำกับเราก็ได้นะครับ
และรับเงินจำนำในราคาสุดพิเศษแบบนี้ได้เสมอเลยครับ

เกมรับจำนำเปิดทำการทุกวันอาทิตย์ หกโมงเย็นค่ะ

เบนซ์กับพี่เอรอต้อนรับอยู่เสมอค่ะ
เวลาเนอะเวลามันมีความสุขเนี่ยมันช่างไปเร็วเหลือเกิน

เดี๋ยวมาเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับสำหรับวันนี้ผม
ชยามิชัยและน้องเบ้นพรชิตาลาไปก่อนนะจ๊ะ

ชื่อลุงชาญเล่นลิเก
ชื่อว่าชาญบินเดียวลูกหัวดอนครับ

พี่จ๋ากลับบ้านดีกว่า

พี่ว่าพูดเอาดีฝ่ามั้ง
ปัสสาวะของสัตว์ชนิดใดเรืองแสงได้

แต่เกิดมายังเคยรู้จักแรดเป็นยังไงไม่เลย

ของที่ลุงชาญนำมาจำนำคือ

นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวสู้ๆว้าย